ข่าวตั้งแต่สิบโมงมันมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นตลอดเลยคุณสืบสกุล
คุณผู้ชมเป็นพาดหัวใหญ่ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนเลย
แม่แตงโมย้ายค่ายหนีเดชาไปซบไหล่ใครไปซบไหล่สสเต้
และในกลุ่มของสสเต้ก็จะมีอดีตทนายความของคุณแม่นั่นแหละครับ

อกจากนี้ยังมีนายอิชยะด้วยและที่สำคัญหลายคนโยงเข้าไปถึงบังแจ๊ก
ว่าจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดที่แม่เนี่ย
ย้ายค่ายไปซบไหล่ทางฝั่งสสเต้
คุณผู้ชมฮะต้องติดตามข่าวนี้กันให้ดีนะครับ
เราจับตาความเคลื่อนไหวของทุกฝ่ายเลย
ไม่ว่าจะเป็นทนายเดชาเป็นสสเต้

คุณแม่ท้ายที่สุดวันนี้ไม่ไปพบตำรวจไซเบอร์

พอสสเต้มีการโพสต์มาบอกว่าวันนี้ไม่ไปพบแล้ว
ครับดังนั้นไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดก่อนนะฮะ
เหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นช่วงสักประมาณสิบโมงเช้า
ทนายเดชาเป็นคนเปิดก่อน
ข้อความแบบนี้หลายคนเห็นแล้วตกอกตกใจฮะ
ทนายบอกว่าเรียนสื่อมวลชน
ผมและคุณแม่แตงโมตกลงกันเกี่ยวกับคดีแตงโม
ผมขอถอนตัวจากการเป็นทนายความ
เนื่องจากมีความเห็นทางคดีไม่ตรงกัน
แต่เรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม

มีคนเข้าไปแสงความคิดเห็นมากมายนะฮะ
สองสามพันกว่าความคิดเห็นนะครับ
ถามถึงโอ้โหทนายเดชาถอดใจแล้วใช่ไหม
ทนายเดชาเปลี่ยนใจแล้วใช่ไหม
ขอถอนตัวจากคดีของคุณแตงโมนะฮะ
สาเหตุความคิดเห็นคดีไม่ตรงกันกับคุณแม่ใช่ไหม

กับคุณเขมมาสอนกับคุณภาคภูมิ
พยายามโทรหาแม่แตงโมในรายการของเราด้วย

นี่เมื่อวานเป็นภาพแถลงแถลงในช่วงเย็น
แล้วก็โชว์ในการโทรหาคุณแม่แตงโม
ตั้งแต่ในรายการคุณแม่ไม่รับ เมื่อคืนไม่รู้ตกลงอะไรกัน ไม่รู้นอนไม่หลับหรือว่ายังไงกัน แล้วมีการคุยกันหรือเปล่าสรุปแล้วนะฮะเช้ามาเช้าอย่างที่บอกไป
บอกเรียนสื่อมวลชนผมและคุณแม่แตงโมตกลงกันแล้ว
ผมขอถอนตัวจากการเป็นทนายความในคดีนี้นะครับ
หลังจากนั้นทนายเดชาก็มีการโพสต์อีกหลายข้อความ
ใช่ค่ะคือมีการโพสต์บอกว่าเดี๋ยววันนี้นะ
ทนายเดชาจะมีการแถลงด้วยตอนเที่ยงครึ่ง
ใช่ฮะ เดี๋ยวไปออกรายการต้องรอติดตาม
รวมถึงอีกอันหนึ่งทนายเดชาบอกว่ารถทัวร์

ผมคงไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีแตงโมอีกต่อไปนับ
ตั้งแต่นาทีนี้ที่ผ่านมาต้องกราบขออภัยทุกคน
ที่เห็นไม่ตรงกับผม แล้วก็ล่าสุดเนี่ย ครับ
โพสต์เมื่อยี่สิบกว่านาทีนะบอกว่าผมหมดเวรหมดกรรมแล้วครับ
ต่อไปนี้คงใช้ชีวิตตามปกติ
ยินดีกับสสเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดที่ปรึกษาคนใหม่แม่ตังโมจุ๊ก
ชัดเจนนะฮะทนายเดชาถอนตัวจากคดีแตงโม
แล้วก็จากกันด้วยดีนะหรือเปล่ากับคุณแม่พนิดา

พอทนายเดชาโพสต์ออกมานะฮะ
ทนายคนอื่นอย่างทนายสิทธาทนายตั้มก็โพสต์ในเวลาไล่เลี่ยกัน
บอกเป็นไปตามคำคาดการณ์
ตอนนี้แม่กับอาจารย์เดชาวงแตกแล้วนะครับ
และไปเข้าร่วมอีกกลุ่มแทน
ผมบอกแล้วเรื่องนี้เป็นขบวนการ
ใครเกี่ยวข้องกับการที่มือถือของแตงโม
ถูกนำไปใช้เพื่อหวังผลนอกคดีบ้าง
เกมนี้ดูกันไปยาวครับ

ส่วนใครที่ว่าผมไปแล้วมาขอโทษขอโพย
ยินดีให้อภัยพันเปอร์เซ็นต์
นี่คือทนายตั้มออกมาโพสต์ต่อจากทนายเดชา
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคนที่โพสต์เวลาไล่เลี่ยกันกับทนายเดชา

โพสต์ไล่เลี่ยกันจริงคุณสืบสกุลประมาณช่วงสิบโมง
โพสต์ของทางสสเต้นี่อันนี้เลยค่ะ
แจ้ง ผู้บัญชาการไซเบอร์วันนี้คุณแม่แตงโมไม่สะดวก

ตอนนี้คุณแม่ตังโมมอบให้ฝ่ายกฎหมายของภักดิ์ไทยศรีวิรัย
ดูแลคดีแตงโมและทุกคดีที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ต่อไป เนี่ยโพสต์ประมาณสักเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะฮะ
เป็นที่แน่ชัดชัดเจนแล้ว
ทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันตรงกัน
เดชายืนยันเหมือนกันว่าถอนตัวจากคดีแตงโม
ใช่ สสเต้ยืนยันตรงกันเหมือนกัน
ว่าหลังจากนี้ฝ่ายกฎหมายของภักดิ์ไทยศรีวิรัย
จะดูแลคดีแตงโมทั้งหมด
และนี่ครับอีกไม่กี่นาทีต่อมา
คือ สิบนาฬิกาเนี่ยนะฮะสสเต้มงคลกิจเนี่ย ได้มีการโพสต์และเขียนแคปชั่นว่าชี้แจงให้ทราบ
หลังจากนั้นนี่ครับไลฟ์เป็นข้อความเลย
ประเด็นหลักที่ผมจับประเด็นได้ก็คือ หนึ่ง เรื่องกรณีที่คุณแม่จะไม่ไปพบตำรวจไซเบอร์
เพราะคุณแม่ยังไม่พร้อมในวันนี้
และประเด็นที่สองประเด็นที่คุณแม่แตงโมย้ายค่ายแล้วครับย้ายค่ายมาซบไหล่ทางฝั่งผม
ค่ะ และตอนนี้ทางฝั่งผมเนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะตั้งคณะทำงานในการทำคดีคุณแตงโมแล้วนะฮะ
ฟังทีละประเด็นเอาประเด็นที่แม่ไม่พร้อมไปพบตำรวจไซเบอร์วันนี้ก่อน
สสเต้ชี้แจงว่ายังไงฟังนะฮะ
วันนี้นะครับ คือเบื้องต้นนะครับคือ เมื่อเช้า ผมได้รับแจ้งจากคุณแม่แตงโมคุณแม่พนิดานะฮะ
ที่เป็นคุณแม่น้องแตงโมน้องนิดาพัชรวีรพงศ์นะครับ
ประสานมานะครับก็คือคือวันนี้คุณแม่เขาจะไม่ได้ไปเดินทางไปที่ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะฮะ
ตามที่ ทนายเดชาแจ้งไว้นะครับ
ก็เดี๋ยวรอให้ทาง ตำรวจไซเบอร์เนี่ยออกหมายเรียกพยานมาก่อนนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าทางฝ่ายกฎหมายของพรรคเนี่ยจะพาคุณแม่ไปวันไหนอีกทีหนึ่งนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์นะครับของน้องแตงโมนะครับ
นี่กรณีแรกแล้วนะกรณีที่จะไปพบตำรวจไซเบอร์มันก็จะเกี่ยวพันกับการที่คุณแม่เนี่ยเอาโทรศัพท์ให้กับบังแจ๊กไป
ประเด็นหนึ่งแล้วนะครับตำรวจไซเบอร์เขามีหมายเรียกให้คุณแม่เข้าพบ
แต่ถ้าไม่พร้อมเนี่ยเลื่อนยังไงก็เลื่อนได้นะฮะแต่ก็ต้องดูว่าจะมีหมายเรียกครั้งที่สองหรือว่าหมายอะไรต่อไปนะครับ
อะนี่คือประเด็นที่ส สเต้ เนี่ยได้มา ชี้แจง ประเด็นต่อมาที่ส สเต้ เนี่ย ชี้แจงว่า แม่ย้าย ค่าย และทาง ค่ายของส สเต้ จะจัดเตรียมอะไรไว้บ้าง ฟังส สเต้พูดฮะคือวันนี้คุณแม่ เขาจะ ไม่ได้ไปเดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจ ไซเบอร์นะฮะตามที่ ทนายเดชา แจ้งไว้นะครับก็ เดี๋ยวรอให้ทาง

อีกสองคดีด้วยกันก็คือคดีที่ คุณแม่แตงโมมองว่าเป็นฆาตกรรมนะครับ
ก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดเก้า
วงเล็บเจ็ดนะครับ
ซึ่งณปัจจุบันนี้ได้มีการเตรียมทีมนักกฎหมายไว้ประมาณสัก
ตอนนี้ก็ประมาณเกือบสิบคนด้วยกันที่จะมารับมอบในการ
ดำเนินคดีโดยตรงต่อศาลอาญานะครับ
แล้วอีกคดีหนึ่งก็จะเป็นคดีแพ่ง ซึ่งจะประกอบกันนะฮะ
แบ่งเป็นสองชุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ผู้เสียหายทางคดี
อาญาก็จะมีคุณแม่แตงโมคนเดียวนะครับ ส่วนผู้ผู้เสียหาย
ทางแพ่งในคดีแพ่งเนี่ย ก็เดี๋ยวต้องค่อยติดต่อคุณ
เบิร์ตนะฮะที่เป็นเป็นแฟนน้องแตงโมนะฮะน้องแตงโมเพราะว่า
สามารถเป็นผู้เสียหายร่วมได้นะฮะผู้เสียหายร่วมได้นะฮะเพราะฉะนั้นผู้
เสียหายร่วมในคดีแพ่งก็จะมีสองคนได้นะฮะจะหนึ่งคนหรือ
คนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น คดี หลังต่อจากนี้ไปเนี่ย ทาง
ผมเองจะออกคำสั่งนะฮะของพรรคไทยศรีวิไลในการตั้งคณะทำ
งานแล้วก็ที่ปรึกษาด้านกฎหมาย ในการสู้คดี ให้น้อง
อดีตผู้พิพากษาศาลสูงนะครับ ก็จะอยู่ร่วมในคณะนี้ด้วยนะครับ
ทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผย
ส่วนเรื่อง การดำเนินการทั้งหมด

ทางพรรคไทยศรีวิไลเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด
นะครับ นี่แหละฮะสสเต้ชัดถ้อยชัดคำเลย
ผมจะออกคำสั่งพักไทยศิวิลัยในการตั้งคณะทำงานขึ้นมา
นะฮะแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรต่างนะฮะ
ก็เป็นเรื่องของคดีคุณแตงโม
ทั้งคดีอาญาและคดีแพ่ง
และทีมของคุณสสเต้เนี่ย

ก็มีทนายกฤษณะที่เคยเป็นอดีตทนายแม่
ย้ายไปอยู่กับสสเต้ก่อนหน้านี้

เคยมีจดหมายมาที่ตั้งคณะทำงาน
ครั้งนี้สสเต้ก็บอกว่าเดี๋ยวเชิญคุณอาชิริยะเข้ามาร่วมทีมด้วยนะครับ
แล้วก็หลายคนก็โยงไปว่าทีมนี้จะมีบังแจ๊กอยู่ด้วยหรือเปล่า
กลายเป็นนี้คุณสามประสานอะไรแบบนี้หรือเปล่า
จำได้ไหมเรื่องของผ้าขาวเนี่ยผ้าลายจุดนะ
ที่บังแจ๊กบอกว่านี่เป็นผ้าลายจุ๋มคุณแตงโม
สเต้กับทนายกฤษณะก็เลยโทรไปหากัน
ใช่ค่ะแล้วนี่นะล่าสุดที่สสเต้มีการโพสต์เนี่ย
คือเขาโพสต์ข้อมูลบอกว่ากลุ่ม หนึ่งหก

มาร่วมทีมเป็นที่ปรึกษาไขคดีแตงโมใหม่ด้วย
นะฮะนี่คือความเคลื่อนไหวฝั่งสสเต้นะฮะ
เห็นว่าสิบโมงครึ่งที่ผ่านมาก็มีการให้สัมภาษณ์ที่สภา